นี่ย้อนกลับไปถึงต้นต่อก่อนที่มันจะเป็นสุนัขจรจัด
แล้วก็ออกลูกออกหลานเหรนโหลนเยอะเนี่ย

ว่าเลิกนำสุนัขหมาแมวพวกนี้มาทิ้งได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าที่วัดจังหวัดตรังเนี่ยนะคะ
เจ้าวัดบอกว่าญาติโยมเอาพวกสุนัขลูกสุนัขตัวเล็กอย่างนี้มาทิ้ง
คือตอน ตอนรักก็เลี้ยงไงพอพอไม่ เกือบร้อยตัวแล้ว

คือบางคนก็จะมีเหตุผลบอกว่าก็มันออกลูกมาเยอะ

ถ้าไม่อยากให้มันมีออกลูกอะไรมาก็ไปทำหมันค่ะ
จริงค่าทำหมันมันก็ยอมเสียซะหน่อยมันจะได้ไม่เกิดเป็นปัญหาตามมา
ที่นี่คือวัดมัชชิมภูมินะคะหรือว่าวัดเขาหนองยวนอยู่ในเขตเทศบาลนครตรัง
มีญาติโยมเนี่ยเอาหมาเอาแมวมาปล่อยไว้ในวัดอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เนี่ยรวมแล้วมีนับร้อยตัวแล้วค่ะ
แล้วมันไปเป็นภาระให้กับพระที่ต้องมาคอยดูแล
และที่สำคัญก็คือพระเนี่ยก็ต้องเอาทั้งหมาทั้งแมวที่มันเป็นหมาเด็กแมวเด็กอะ
ที่ยังเป็นตัวลูกอยู่เนี่ยไปไว้ในกรงแบบนี้
เพราะว่าพอเอามาทิ้งปุ๊บพวกสุนัขเจ้าถิ่นหมาเจ้าถิ่นแมวเจ้าถิ่น
มันเห็นมันก็ตะปบมันก็กัดเอากัดเอาตายเลยนะคะ
พระมหาโอทกอริยปคุโนเจ้าอาวาสวัดเนี่ยบอกว่า

หมาบางตัวก็วิ่งไล่กัดชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปมาบ้าง

บางคนเนี่ยรถล้มแล้วบางคนตกใจไงคุณ
หมาวิ่งไล่รถล้มบาดเจ็บกันไปอีก

มูลอุจจาระทั้งหมาทั้งแมว
กลิ่นก็ส่งเหม็นคลุ้งไปทั่ว
เจ้าอาวาสบอกเลยนะคะว่าสัตว์ทุกตัวมันก็รักชีวิตของมันนะ

แต่ไม่ใช่ว่าเห็นว่าวัดคือที่ทำบุญทำทาน

คุณก็เอาภาระมาทิ้งไว้ให้พระที่มีเมตตานี้รับเคราะห์ไป

มันต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะ

เลี้ยงแล้วไปทำหมันซะถ้าไม่ต้องการให้มันออกมาหลายๆตัว
มันจะได้ไม่เกิดปัญหาหมาแมวจรจัดตั้งแต่ต้นเรื่อง
แล้วก็ไม่เกิดเป็นปัญหาที่ไปไล่กัดเด็กบ้าง

แล้วก็ไม่มีใครมารับผิดชอบเพราะว่ามันไม่มีเจ้าของ
แล้วสมมุติว่าหมาในวัดไปกัดเด็กบาดเจ็บขึ้นมา

ถ้ามีเสียงหมาดังเดี๋ยวชาวบ้านก็ร้องเรียน

ต้องให้รัฐบาลสั่งให้ทำหมันแล้วก็ติดสัญลักษณ์ให้หมดเลย
คือจริงแล้วเนี่ยการทำหมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
เพื่อไม่ให้มันแพร่พันธุ์เพิ่ม